คุณผู้ชมพูดถึงไอ้ไข่กันหน่อยค่ะ คือ หลายคนเนี่ยก็ได้ยินคำร่ำลือของไอ้ไข่ คนก็หลงเชื่อกัน แล้วก็บอกต่อกันปากต่อปาก ทีนี้พอมีกระแสไอ้ไข่ fever เนี่ยนะคะ พระพยอมเนี่ยออกมาเตือนนะ เป็นการเตือนสติชาวพุทธบอกว่าอย่าหลงงมงายกับอิทธิฤครับทธิปาฏิหาริย์ของไอ้ไข่ แต่ว่าตอนนี้ ฟังข่าวมาอ่านข่าวมาเนี่ยกระแสความนิ
ยมของนักเสี่ยงโชคที่หลาย ๆ คนน่ะเขาไปบูชาไอ้ไข่ แล้วพอมันได้โชคได้ลาภตามความปรารถนาตามคำขอ
ก็เลยทำให้วัดหลายแห่งในไทยของเราเนี่ยนะคะ
มีการเอารูปไอ้ไข่มาวางไว้ในวัดให้คนกราบไหว้บูชา
คือนอกจากนอกจากวัดเจดีที่นครศรีซึ่งเป็นต้นตำรับเนาะ

ยังมีวัดอื่นเขาปั้นรูปไอ้ไข่ไปไว้ที่วัด
ทีนี้พระพยอมท่านเลยบอกเอาแต่พอดี
กลายเป็นแบบเหมือนกับไอ้ไข่สาขาสองสาขาสามเนี่ยมีเยอะไปหมดเลยนะคะ
อย่างที่วิหารวัดไซตำบลป่างิ้วที่อ่างทองก็เหมือนกัน
ชาวบ้านก็เดินทางมาจุดทูบ
ปิดทองกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ไข่
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีชาวบ้านทั้งจากที่อ่างทอง
รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเดินทางมาไงเพราะว่าไม่ต้องไปถึงนคร
แล้วก็บางคนก็ได้โชคได้ลาบ
แล้วบอกว่าไอ้ไข่แสดงปฏิหารปรากฏกายให้เห็น
บางคนเห็นเป็นเด็กผมจุกเล่นอยู่กับม้าในวัดตอนค่ำคืน
ทีนี้มรรคนายกวัดไซเนี่ยบอกว่าไอ้ไข่เนี่ยได้ใช้มวลสารจากวัดเจดี

ชาวบ้านก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
ส่วนคำร่ำลือที่บอกว่าแสดงปฏิหารให้เห็นเป็นเด็กผมจุก

อันนี้ทางมรรคนายกบอกว่าเป็นคำร่ำลือนะยังไม่มีใครยืนยัน
ส่วนเรื่องนี้พระพยอมค่ะพระนักเทศชื่อดัง
เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วก็เลยมาเตือนสติ
บอกว่าอย่าเชื่องมงายว่าลาบสการะเนี่ยจะลอยมา

คือถ้าสมมุติเกิดว่ามันบันดาลได้จริง
สงสัยรัฐบาลต้องหาไอ้ไข่องค์ใหญ่จำลองมาตั้งที่กระทรวงการคลัง

ประเทศชาติของเราจะได้มีเงินไหลเข้ามา เ พราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ท่านก็บอกอีกด้วยบอกว่าที่สังคมเป็นแบบนี้เพราะว่าคนยากจนมานานไง คนก็เลยหิวโหยความมั่งคั่งครับ
มากขึ้นไปอีกเลยไม่ได้ใช้สติปัญญาไม่ได้คำนึงถึงเหตุผล
ดังนั้นความเชื่อมั่นในพระรัตนาไตยก็เลยคลอนแคลน
วัดต่างก็ไม่ยึดพระรัตนไตย

ก็เลยมีตุ๊กตาลูกเทพอาจตุคามรามเทพจนมาถึงไอ้ไข่
พระพยอมท่านเตือนว่าอย่าไปงมงายนะ
ส่วนเรื่องของการจุดประทัดเป็นล้านล้านนัด
ก็ทั้งเสียงทั้งกลิ่นมันเป็นมลภาวะ

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยเขาจะได้ไม่เดือดร้อนทั้งกลิ่นทั้งควัน
นอกจากนี้ค่ะทางด้านนายกรจติกาวนิช
บอกว่า ไอ้ไข่นครศรีธรรมราชช่วงนี้คึกคักจนตกใจ
ตอนแรกนึกเอกใจว่าทำไมตัวเครื่องบินแพงกว่าปกติมันเต็มหมดทุกเที่ยว
เมื่อวานนี้พอมาถึงสนามบินนครคนแน่นเอียด
ร้านข้าวทุกโต๊ะเต็มหมดเลย
ก็นี่เป็นปรากฏการณ์วัดไอ้ไข่รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวอื่นด้วย
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาที่นครศรีธรรมราชกันเดือนนึง

ถ้าเกิดว่ามองในมุมถึงเรื่องความเชื่อแล้วก็มองไปถึงเรื่องเศรษฐกิจ

แต่พระพยอมก็บอกว่าอย่าหลงงมงายจนเกินไปเอาแต่พอดีนะคะ